ต่อกันที่เหตุอาชญากรรมทางภาคใต้ครับตำรวจกองปราบปรามบุกไปจับกลุ่มตัว
คนที่ใช้วุฒิสงครามยิงที่หน้าผับดังที่หัดใหญ่ครับ
หลังจากหนีไปกบดานกับเพื่อนที่พังงาจับได้พร้อมปืนแล้วก็ยาไอซ์จำนวนหนึ่งครับ
นี่เป็นภาพวินาทีที่พันตำรวจเอกสมพงศ์สุวรรณวงศ์ผู้กำกับการหกกองบังคับการปราบปราม
พร้อมตำรวจทางหลวงพังงาแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางหลวง
นำกำลังบุกเข้าไปปิดล้อมบ้านไม่มีเลขที่ภายในสวนยางพาราหมู่สองตำบลสองแพรกอำเภอเมืองจังหวัดพังงาครับ
หลังสืบทราบว่านายอำพรจันทสโรอายุ ยี่สิบเก้า ปี มือยิงอาวุธสงครามที่หน้าผับชื่อดังแห่งหนึ่ง
ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงคราหนีไปอาศัยอยู่กับเพื่อนที่นี่ครับ
โดยเจ้าหน้าที่สามารถจับนายอำพรแล้วก็นายสารวุฒิบุหลันอายุ ยี่สิบสอง ปีได้
พร้อมกับของกลางเป็นปืนขนาดเก้ามมและกระสุนปืนอีกสิบหกนัด
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปค้นภายในบ้านพบกลุ่มวัยรุ่นวิ่งแตกกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศคนละทางครับ
ยาไอซ์แล้วก็อุปกรณ์การเสพเอาไว้ภายในห้อง
รวมทั้งยึดรถเก๋งทะเบียนขอไข่คอควายเก้าสองเก้าสี่สงคราเอาไว้ได้
แต่ก็ไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายเพิ่มเติมนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงนำตัวทั้งคู่ไปสอบสวนขยายผลหาวุธปืนสงครามต่อไป
ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจึงเตรียมขยายผลตรวจสอบของกลางเพิ่มเติมต่อไปครับ